ด้านของหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาพร้อมกับเจ้าหน้าที่สัตวแพทย์ที่ดูแลเจ้าพยูนน้อยมาเรียมก่อนหน้านี้
ได้มีการร่วมกันจัดพิธีทำบุญอุทิศส่วนกุศลนะคะ
ให้กับทั้งมาเรียม ยามีน รวมถึงโฮป วานหัวทุยแคละที่ตายไปล่าสุดนะคะ
พร้อมขอให้สังคมเนี่ยลดละเลิกการใช้ถุงพลาสติกที่เป็นสาเหตุหนึ่งในการฆ่าชีวิต
นางสาวกัญจนาศิลปะอาชาหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาพร้อมด้วยนายธัญญาเนติธรรมกุล
อธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
พร้อมสัตวแพทย์หญิงนันทริกาชันซื่อผู้อำนวยการศูนย์วิจัยโรคสัตว์น้ำคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
แล้วก็ทีมสัตวแพทย์และเจ้าหน้าที่ที่ดูแลปฐมพยาบาลมาเรียม
ทั้งหมดร่วมกันทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับมาเรียมพยูนน้อยเกาะลิบง
รวมถึงพยูน ยามีนและโฮปลูกวานหัวทุยแคะที่วัดกัลยาณมิตรวรมหาวิหาร
ภายในงานเนี่ยได้มีการนำรูปมาเรียมยามีนแล้วก็โฮปพร้อมด้วยตุ๊กตาพยูนนะคะ
ที่เขียนชื่อมาเรียมเนี่ยเอามาวางไว้ด้วย
นางสาวกัญจนากล่าวว่าวัตถุประสงค์การทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับพยูนและสัตว์ทะเลที่ที่ตายไปเนี่ยรวม สิบเจ็ด ตัว
ซึ่งมาเรียมและยามีนก็เป็นสัญลักษณ์ของสัตว์ทะเล
เป็นเหมือนลูกหลานที่ต้องตายไปเพราะว่าการกระทำของมนุษย์
ซึ่งการผ่าชนสูตรไปพบถุงพลาสติกอยู่ในท้องจำนวนมากค่ะ
จึงต้องตระหนักว่าจะต้องทำอย่างไร
แม้ว่าการลดละเลิกการใช้ถุงพลาสติกจะเป็นเรื่องยาก
แต่ก็ต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน
และในส่วนของพรรคชาติไทยพัฒนาก็จะเริ่มที่สสและสมาชิกพรรคทุกคนค่ะ
เบื้องต้นมันยากเพราะว่าอย่างพ่อค้าแม่ค้า
ท่านก็อาจจะอยากมีส่วนร่วมช่วยแต่ก็ไม่รู้จะทำยังไง
เพราะว่าผลิตภัณฑ์ใกล้ตัวที่จะต้องใช้ในการบรรจุอาหารหรืออะไรต่าง

เบื้องต้นภาครัฐอาจจะต้องมีส่วนช่วยนะคะ
ในการหานวัตกรรมคิดผลิต พัชนะอะไรต่าง
ทดแทนการใช้พลาสติกหรือเป็นของที่ย่อยสลายง่ายนะคะ

ค่ะอันนี้ก็เป็นวัตถุประสงค์หลักของการทำบุญในวันนี้นะคะ
ส่วนทางด้านของสัตวแพทย์หญิงนันทริกา
ก็กล่าวว่าการยื้อชีวิตสัตว์ทะเลที่มาเกยตื้น
ต้องถอดบทเรียนจากเหตุการณ์นี้นะคะ
ว่าที่เหมาะสมแล้วเนี่ยจะต้องทำอย่างไรและจะต้องพัฒนาอย่างไร
แพทย์ที่ดูแลด้านนี้มี ยี่สิบเจ็ด คน
จะหารือกับอธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง
เพื่อจะจัดทำคู่มือการทำงานเมื่อเกิดเหตุสัตว์ทะเลเกยตื้นให้เร็วที่สุด

คิดว่าจะต้องจัดทำเป็นสถานีย่อยรักษาสัตว์ทะเลเกยตื้น
ทำบ่อบริบาลให้มีความเป็นธรรมชาติก่อนตัดสินใจปล่อยลงสู่ทะเล
โดยสัตว์ที่มาเกยตื้นมีอัตราการรอดเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะ
ส่วนขยะพลาสติกแม้เพียงชิ้นเดียวจากฝีมือมนุษย์
แต่ก็เป็นเพียงชิ้นเดียวที่ฆ่าชีวิตได้ค่ะ มนุษย์มีส่วนร่วมได้เยอะแล้วก็ในฐานะที่เป็นมนุษย์ก็ร่วมรับผิดชอบด้วยกันนะคะทุกวันนี้บอกเลยนะคะใครเจอขยะที่ไหนชิ้นเดียวก็เก็บนะคะอย่าไปคิดว่าโอ๊ยชิ้นเดียวเดี๋ยวก็มีคนเก็บหรือว่ามันคงไม่เป็นไรหรอกชิ้นเพราะที่ค่าค่าอยู่
ชิ้นเดียวนี่แหละค่ะที่ฆ่าเขาค่ะ ส่วนงบประมาณในการช่วยเหลือเนี่ยนะคะก็ยังมีกองทุนช่วยชีวิตสัตว์น้ำ
ที่เคยเปิดรับบริจาคประมาณหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาท
รวมถึงหน่วยงานต่างก็เข้ามาช่วยเหลือ
ส่วนในอนาคตคงจะต้องหารือกันว่าจะทำอย่างไรต่อไปนะคะ